ในภาคส่วนอื่นๆก่อนนะครับมีตำรวจที่นนทบุรีนะครับตอนนี้กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายคนหนึ่งอยู่เป็นคนเร่ร่อนนะเป็นคนเร่ร่อนที่ไปทำร้ายเพื่อนด้วยกันนี่แหละเพื่อนเร่ร่อนด้วยกันเนี่ยจนเสียชีวิตไปแทงเขาตายแล้วแทงตายคาวัด โรงทานด้วย โรโอ้โห โอ้โห งทานของวัดสังฆทานนะฮะในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี นี่สภ.บางศรีเมืองกำลังตามตัวผู้ต้องหาอยู่นะครับ ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตชื่อนายปริญญา ค่ะ
จันล่ำเลิศหรือในหมึกอายุสี่สิบสองปี มีบาดแผลถูกแทงเข้าที่ลำคอด้านขวานะฮะ
หนึ่งแผลด้วยกันนะครับเสียชีวิตในวัดสังขทานตะบนบางไผ่
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ตำรวจสพบางศรีเมือง
สอบถามผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับบอกว่า ผู้ตายมากินข้าวที่โรงทานนะครับ
แล้วก็มีเรื่องกับเพื่อนที่เป็นคนเร่ร่อนด้วยกัน ชื่อว่านายจรันพรนามสกุลแซ่อื้อหรือว่าในต่อ
ในต่อในอายุสามสิบห้านะ เป็นคนเร่ร่อนที่เพิ่งออกจากคุกได้ประมาณหนึ่งเดือน
แล้วมักจะมากินข้าวที่โรงทานของวัดสังขทานเนี่ย ตอนที่เกิดเหตุในต่อมากับแฟนสาวนะ
แล้วก็มีปัญหากับผู้ตายที่ชื่อว่าในหมึก หาว่าในหมึกเนี่ยไปจีบแฟนของเขา
แล้วก็ชกต่อยกันนะครับ คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าในต่อผู้ต้องหาเนี่ย
ชกในหมึกไปครั้งหนึ่งก่อนแต่ไม่โดนค่ะก็เลยชักมีดขึ้นมาเป็นมีดปอกผลไม้
พกติดตัวมาแล้วก็แทงใส่เขาเข้าคอพอดีฮะ เข้าลำคอพอดีเขาตายคาที่เลยครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วในต่อก็พาแฟนหลบหนีออกไปจากวัดนะฮะ
เนี่ยฮะก็ไปหาหลวงพ่อที่วัด ท่านก็พาไปดูจุดเกิดเหตุ
อยู่ที่โรงทานของวัดสังขทาน ตรงจุดนี้เลยฮะที่หลวงพ่อท่านบอก
ยังมีคราบเลือดของผู้ตายอยู่เลย
มีกล้องวงจรปิดของวัดนะครับทุกผู้ชมครับ

หลังจากที่ นายจรรพรหรือว่าในต่อก่อเหตุแล้วเนี่ย

ตอนนั้นจะบันทึกภาพ ผู้ก่อเหตุกับแฟนสาว
ตอนที่มาเนี่ยใส่เสื้อสีดำมานะผู้ต้องหา

มาที่วัดเมื่อเช้าหกนาฬิกาสองนาทีของเมื่อวานนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เขาเดินมากับแฟนสาว
ในต่อคนก่อเหตุใส่เสื้อสีดำนะฮะ
พอเข้าไปข้างในเนี่ยนี่ไปขอข้าวพระกินนะ
คือที่มาหกโมงเช้าเนี่ยมันคือมากินข้าวที่โรงทาน
ถูกต้องนะแล้วก็มีเพื่อนที่ชื่อว่าในหมึก

ไปถึงก็เนี่ยเหมือนที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกที่เขาเห็นอะ

ชกกันชกเขาไม่โดนก็เอามีดแทงเขาหาว่าเขามาจีบแฟนตัวเอง
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีมีภาพตอนที่ในต่อก่อเหตุแล้วแล้วเดินออกไปจากวัด

อ่าเนี่ย ไม่รู้ว่าไปหยิบมาจากไหนหรือว่าเอาติดตัวมาอยู่แล้วแต่คงรู้ตัวแหละว่าก่อเหตุแทงเขาตายแล้ว

ใส่เสื้อสีเหลืองเดินออกไปจากวัดนะครับโดยมีแฟนสาวเดินตามหลังมานะครับห่างกันสักประมาณสองนาทีในช่วงเวลานะครับที่เดินตามหลังกันไป
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดสังขทานนะครับที่สามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
เราไปคุยกับเจ้าหน้าที่วัดนะครับชื่อว่านายสมศักดิ์รอดภัยอายุห้าสิบปี
นายสมศักดิ์นี่เขาอยู่ที่วัดเนี่ยมาสิบกว่าปีแล้วเห็นเหตุการณ์ด้วย บอกว่าเช้าเมื่อวานนี้ตอนนั้นนั่งอยู่ที่โรงทานของวัดสังฆทาน
ในต่อคนก่อเหตุเนี่ย ที่มาที่โรงทานได้ถกเถียงกับในหมึกผู้ตายเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนะได้ยินเสียงในต่อพูดประมาณว่าไปยุ่งกับเมียเขาทำไม
แล้วในต่อก็ชกในหมึกไปแต่ว่าในหมึกหลบฮะ พอหลบได้ ก็หลบไปอยู่ข้าง
นายสมศักดิ์ที่เขาเห็นเหตุการณ์นี่แหละ จากนั้นนายต่อเดินปรีเข้ามาหาในหมึกแล้วก็ควักมีดที่พกอยู่ที่เอวขึ้นมาแล้วก็แทงใส่ในหมึกเข้าที่คอพอดีนะครับ
พอแทงในหมึกเสร็จในต่อก็รีบหลบหนีไปอย่างรวดเร็วก็พาแฟนสาวไปด้วย ส่วนในหมึกตอนนั้นถูกแทงเข้าไปยังนั่งนิ่งอยู่นะครับแล้วก็มีเลือดเนี่ยที่เริ่มไหลนองออกมา
ตั้งแต่คอก็ไปถึงหัวไหล่ไหล่ก็ลงไปถึงท้องช่วงแรกในหมึก คงจะยังไม่รู้ตัวว่าถูกแทงเข้าไปแล้ว อันนี้ที่พี่สมศักดิ์เขาเล่านะ
พอถูกแทงเข้าไปแล้วแล้วเริ่มรู้ตัวเองเนี่ยตอนนั้นก็คือเลือดเนี่ยไหลออกมามากตอนนั้นนายสมศักดิ์ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยประคองนะครับแล้วก็จะพาไปโรงพยาบาล ทีแรกในหมึกจะไม่ไป แต่ว่าเลือดเนี่ยออกมาก แต่ยังไม่ทันจะพาไปโรงพยาบาลในหมึกก็พูดขึ้นมาว่าไม่ไหวแล้ว แค่ะ ล้วก็ฟุบลงไปกับพื้นแล้วก็เสียชีวิตคาที่ นายสมศักดิ์ยืนยันว่า ตัวเองก็ไม่รู้จักในหมึกนะ อืม
แต่รู้จักในต่อในต่อเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมักจะเข้ามาที่วัดสังฆฐานมาขออาบน้ำมาขอข้าววัดกินมาเป็นประจำแต่ในต่อมีนิสัยเกเรอันทภาณแล้วไม่กลัวใครชอบหาเรื่องคนที่เป็นคนเร่ร่อนด้วยกันนะคนพิการก็ไม่เว้นหาเรื่องหมดคนในวัดต้องคอยห้ามปรามไม่อยากให้ในต่อเนี่ยกลับมาที่วัดอีกเกรงว่าจะไม่
ปลอดภัยนอกจากนี้ยังยอมรับว่าตอนนี้ก็ที่กลัวมากๆนอกจากกลัวในต่อจะย้อนกลับมาที่วัดอีกเนี่ย พี่สมศักดิ์เขาบอกกลัวผีมาก เพราะว่าในหมึกถูกแทงอยู่ตรงเนี้ย อ้าว จุดโรงทานเลยคุณรัชพร เขาก็ต้องมาอยู่ตรงนี้กันนะโรงทานอะทำบุญ ทำทานเนี่ยทำข้าวปลาอาหารต่างๆอะ แเออแล้วก็เสีย ชีวิตตรงนี้เลย อืม ค่ะ ล้วตอนนี้ ญาติของในต่อ ของในหมึกที่เสียชีวิตก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครที่ไหนอะไรยังไง
พิธีเชิญดวงวิญญงดวงวิญญาณ เพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านอะไรนี้ก็ยังไม่มี ค่ะ พอดีเจอเขาเที่ยงกันอยู่ก็เลยยืนดูอยู่ แล้วก็การชกต่อยกัน แล้วคนที่ตายก็ล้มที่โต๊ะแล้วคนที่แทงอะผู้ร้ายเขาก็เลยชักมีดออกจากเอวมา มาแทงแล้วก็ ก็เก็บกระเป๋าผ้าหลบหนีไปเลยสองคนผัวเมียผมจะห้ามพูดไม่ทันครับมันแทงไปแล้ว
เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรอะครับ ก็เขาว่าคนที่ตายไปลวนลามกับแฟนเขาเขาก็มีเรื่องทั่วไปแหละแต่เหมือนคนใจร้อนอะไรเงี้ยแบบ ก็เรื่องแฟนเขาเนี่ยหึงมากเลยโดนมาหลายคนแล้วครับ ที่ผมอยู่ที่นี่เห็นมานะ
ที่นี่พอได้ข้อมูลว่าทั้งในต่อกับในหมึกนะในต่อคนก่อเหตุเนี้ยแล้วก็ในหมึกผู้ตายค่ะอ่ารวมทั้งแฟนสาวในต่อด้วยนะฮะเป็นคนเร่ร่อนนะครับอ่าเราก็ไปดูพื้นที่แถวแถวนั้นอ่ะแถวนั้นที่จะมีคนเร่ร่อนอยู่เยอะเยอะคือแถวสะพานพระรามห้านะฮะใต้สะพานพระรามห้าเนี้ยจะมีจุดที่เขาอยู่กันเลยอันนี้เป็น
สันติคงศรีดีอายุหกสิบเก้าปีเขาเป็นคนเร่ร่อน แล้วอาศัยอยู่ใต้สะพานพระรามห้านะฮะ แถวแถวนนทบุรีนะฮะ แล้วเขาก็มาขอข้าวที่โรงทานที่วัดสังฆทานแห่งเนี้ยกินเป็นประจำนายสันติบอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุในต่อกับแฟนสาวก็มานอนอยู่ที่ใต้สะพานพระรามห้านะ ส่วนในหมึกก็มา แต่ว่าตามมาที่หลังไม่ได้มาพร้อมกับในต่อ

สิบบาทมั่งสี่สิบบาทมั่งถ้าใครไม่ให้ในต่อในต่อจะลากไปกระทืบ โอ้นี่ขนาดเป็นคนเร่ร่อนด้วยกันก็ไม่เห็นใจกันเลยนะ ถูกต้อง ตัวลุงสันติเองบอกว่าลุงเองก็ต้องให้ ลุงเองก็เคยให้เงินในต่อหรือไม่ก็ต้องถ้าไม่มีเงินก็ต้องให้ของกินในต่อ ไม่อยากขัดใจกลัวถูกทำร้าย อืม ค่ะ อืม เป็นเพื่อนกันนะ เพื่อนกันก็กอดกันนะเออเป็น

ตราบห้าครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะคือใต้สภัณฑ์ใหญ่ใหญ่ข้างล่างจะเป็นอย่างเนี้ยเป็นพื้นที่กว้างกว้างเลยอ่าเห็นมั้ยก็จะมีคนเร่ร่อนเขามาจับจองเป็นที่พักที่อาศัยอ่ะโอ้นี่ไงมีที่นอนหมอนอยู่ด้วยใช่กลางวันจะไม่ค่อยเจอตัวเขาหรอกค่ะแต่กลางคืนเนี้ยเขาก็จะมาแล้วก็จะมารวมตัวกันนะครับตรงจุดนี้นะ
ต่อในวันนี้ไม่เจอนะคงหนีไปแล้วนะครับ คนที่รู้จักกับทั้งในต่อแล้วก็ในหมึกบอกว่าเย็นในวันก่อนจะเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยในต่อกับในหมึกก็นั่งกินเหล้ากันอยู่ใต้สะพานนี่แหละก็ดูสนิทสนมกันดี ไม่คิดเลยว่าจะมาก่อเหตุแทงกันตายเพราะเรื่องผู้หญิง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
รู้เมื่อวานเย็นเนี่ยเพราะว่าผมคนทำงาน ก็ไม่ได้ตกใจอะคือแบบว่า เพราะว่าเขาทำตัวเขาเองหลายครั้งแล้ว ตกใจไหมพี่

พันธมตเอกวัญชัยชูจิตภูมิกับการสพบังศรีเมืองบอกว่า
กำลังเร่งติดตามจับกลุ่มตัวในต่ออยู่นะครับ
ในต่อคนก่อเหตุเนี่ยตอนนี้ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะ
หมายจับจากศาลตั้งแต่เมื่อวานนี้
กำลังไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ว่าจุดที่หน้าวัดที่เห็นเนี่ยแล้วไปไหนต่อ
อะไรยังไงนะครับกำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะฮะ